ได้เวลามากันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
แป๊บเดียวเดินทางเข้าสู่วันศุกร์ที่

โอ้โหเดินทางมาเร็วจริงนะเวลา
เวลาเอาคุณผู้ชมฮะมาเจอกับเราในวันนี้
อยากจะได้ข้อความไลน์จากคุณผู้ชม

ครึ่งปีแล้วนะจะครึ่งปีแล้วนะ
อะไรที่ตั้งใจว่าจะทำทำเสร็จยัง

ทบทวนตัวเองนิดนึงก่อนจะก้าวเข้าสู่ช่วงปีหลัง

แน่นอนฮะในวันนี้นะครับเรื่องราวอย่างเดียวไม่พอ
ยังมีเรื่องของวาระแห่งชาติ
ที่อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามพวกเราไทยรัฐทีวี

ไทยรัฐทีวีให้คุณได้เชียร์วาระแห่งชาติ
พี่แหลมศรีสเกตนครหลวงโปรโมชั่น

จะกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้งกับ

ใช่แล้วค่ะเตรียมลุ้นกันให้ดีนะคะ
ถ่ายทอดสดเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
มิถุนายนเวลาเก้าโมงครึ่ง
จากเทคพอร์ตอารีน่าเมืองซานอันโตนิโอ

ตามชมกันได้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
รวมถึงช่องทางออนไลน์นั่นก็คือ
ไทยรัฐสปอร์ตนะคะและยูทูปไทยรัฐด้วยค่ะ

เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะแยะมากมาย
มีเรื่องอะไรบ้างนั้นดูเลยในช่วงของ
สบัดข่าวเด็ด เอาไปแล้วพี่
เรื่องราวร้อนบนท้องถนนอีกแล้ว
ขับรถปาดกันไปปาดกันมา

ก่อนที่จะกลายเป็นวางมวยกลางถนน
ที่พัทธลุงสาวภาวะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของ
แล้วมีชายกระโดดออกมาจากข้างทางดักหน้ารถหวังชิงทรัพย์
เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ที่ประจวบคิริคันครับมีคนร้าย
ควงปืนเข้ามาจี้พนักงานกลางปั๊มน้ำมัน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

อะ
กลับมาในเบรกนี้อัปเดตกันหน่อยหลายคนยังสงสัย
สรุปจะใส่หรือจะถอดดีหน้ากากอนามัยเนี่ย

เพราะตอนนี้ล่าสุดนะครับราชกิจจานุเบกษา
เขาได้ประกาศผ่อนคลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เนี่ยฮะผมไปดูในเว็บไซต์เลยนะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกข้อกำหนด
ตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่
ระบุออกมาว่าในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ใน
ปัจจุบันได้คลี่คลายและมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น
ผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคดังกล่าวเนี่ย

ใช่แล้วค่ะก็เลยมีการผ่อนปลนให้ประชาชนและผู้ประกอบการ
ดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรม

รวมถึงยังผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศ
มันสอดคล้องกับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลด้วย
แล้วก็มีแผนที่จะเตรียมความพร้อมเปลี่ยนผ่านเข้าสู่
เดี๋ยวจะประกาศให้โควิดเป็นโรคติดต่อทั่วไปแล้วด้วย
มันมีหลายข้อที่น่าสนใจแต่หนึ่งในข้อนั้นเนี่ย
ก็คือที่ทำได้เลยนะไม่ต้องรอกำหนดเดิม
เมื่อคืนหนึ่งกรกฎาคมนั้นน่ะก็คือการผ่อนผ่อนคลาย
ให้ถอดหน้ากากอนามัยทั่วราชอาณาจักรได้แล้ว
ประชาชนทั่วไปฮะสามารถปฏิบัติโดยความสมัครใจ
อยากถอดก็ได้ไม่ถอดก็ไม่ว่ากัน
แต่อย่างนี้ฮะให้พิจารณาตามความเสี่ยงไง
อย่างเช่นเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นในสถานที่ที่แออัด
มีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากไม่สามารถเว้นระยะห่างกันได้
บางทีเราก็ต้องมานั่งถามตัวเองนะว่าควรจะใส่ไหม
ถ้าถามผม ถ้าอยู่ในที่แออัด ใส่เถอะครับ ค่ะ อ่า
เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้บังคับกันแล้วล่ะ ถูก
ในตอนนี้นะครับเอาล่ะ ก็ดูตามสถานการณ์
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแต่ยังไงถ้าหากว่าอยู่ใกล้
หรือว่ามีความเสี่ยงกับคนที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า ไอ้อย่างเงี้ยใส่ไว้ก่อนดีกว่า
หรือว่ากลุ่มหกศูนย์แปดคือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปและแปดกลุ่มเสี่ยงต่าง
เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาโรคทางเดินหายใจควรจะใส่ไว้หน่อยแล้วกันนะคะ
เพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยที่จะไปรับเชื้อหรือป้องกันเชื้อของตัวเองที่ไม่รู้ตัว
กระจายสู่คนอื่นนะคะดิฉันว่าเดี๋ยวนี้หลายคนก็ใส่หน้ากากอนามัยจนชินแล้วอะ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากถอดเหมือนกันถูกไหมคะ
อย่างนี้ให้ดูเรื่องของความจำเป็นแล้วก็ลองพินิจพิจารณากันดู ว่าเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บ ค่ะอืม ค่ะ
เดียวนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ มาค่ะได้เวลามาสนุกสนานพูดคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าววันนี้เราจะพาพาคุณผู้ชมไปจับตุ๊กแกกันต่อ เมื่อวานจูด้งเขายังไปพาไปจับอยู่เลยยังไม่จบอย่าเพิ่งทำใจดีๆไปดูกันต่อเดี๋ยวจูด้งพาไปค่ะงั้นไปพร้อมกันเลยค่ะในช่วงของ สะบัด ครับ อุ้ยไม่ไปได้ไม่กลัว ผมกลัว เอาแต่ จูด้งจะพาไปใช่ไหม สะบัด
ทั่วไทย สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณชิสาคุณชนะ ตอนที่แล้วผมพาไปดูอาชีพแปลกชวนขนลุก
อย่างการรับซื้อตุ๊กแก่ที่เรียกได้ว่าเงินนี่สะพัดไม่ใช่เล่น
พรานล่าตุ๊กแก่และคนรับซื้อตุ๊กแก่อย่างพี่เล็ก
แต่เรื่องของตุ๊กแกยังไม่จบวันนี้ผมจะพาไปดูฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแก่ของพี่เล็กกันครับ
เป็นไงมาไงถึงเลี้ยงตุ๊กแกฮะเนี่ย?
มันเป็นอาชีพที่ไม่มีใครทำนะครับ

ประมาณ สองพัน กว่าตัวครับหรือเกือบ สามพัน นี่แหละครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วอยากดูข้างในแล้วคุณผู้ชมครับ

ตุ๊กแกในเนี่ยครับพี่เล็กเลี้ยงดูยังไงฮะ
เราก็ทำที่ให้มันซ่อนตัวไว้อยู่ข้าง ล่างครับผม อ่า
พอตกตอนคืนมันก็จะมากินตามนี้ครับ
เราจะเปิดไฟ ล่อแมลงไว้แมลงก็จะมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับระหว่างนี้คือนาทีชีวิตครับ
พี่เล็กเขาจะเอากระบอกนี้ออกมาครับ
โอ้ย

ตุ๊กแกต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะพร้อมที่จะขายครับ

ถ้าเริ่มแต่ไข่ก็ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนครับผม
อีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลี้ยงตุ๊กแก่ให้โตไว
นั่นก็คือเรื่องของอาหารเสริมครับ
ลองไปดูกันว่าพี่เล็กเขาเตรียมอะไรไว้
ให้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดกันบ้างครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือจิ้งหรีดนะครับ
สำหรับไว้เป็นอาหารของเจ้าตุ๊กแกนะครับ
จิ้งหรีดในนี้เนี่ยเขากินอะไรครับเนี่ย

จิ้งหรีดกินเข้าไปแล้วก็เราก็จะไปเลี้ยงตุ๊กแกอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เท่ากับว่าตุ๊กแกมันจะได้กินเป็นอาหารไก่ไปด้วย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

มันวางไข่แล้วเราก็จะเราก็จะจับตัวพวกนี้ออกไปให้ตุ๊กแกครับผม

วันหนึ่งเราพี่เล็กจับไปกี่ตัวครับสำหรับการเลี้ยงตุ๊ก

ให้เราจะมาให้ตอนหัวค่ำครับผมเราก็จะปล่อยเลย
เทมันก็อยู่อยู่ในนี้แหละครับพวกแมงเนี่ย

ตรงนี้ตัวใหญ่มาเลยคุณผู้ชม

ล้านสองล้านห้าเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับ
โหตุ๊กแก่ตัวละล้านห้า
โอ้โห บ้านใครมีตุ๊กแก่
รีบไปส่องกันเลยนะครับ
พี่เล็กครับเห็นตุ๊กแกเยอะๆแบบนี้

ระยะเวลา หก เดือนเนี่ยมีมีกี่ตัวฮะ

สี่สิบ ก็เท่ากับ แปดหมื่น

สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แม่ได้ชมเรื่องราวของพี่เล็ก
ทั้งการทำอาชีพรับซื้อตุ๊กแก่

ก็ทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองและความกลัว
ที่เคยมีต่อตุ๊กแกไปเลยนะครับ
และก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพแปลกที่มีอยู่จริง

สะบัดทั่วไทยนำมาให้ชมกันครับ
ส่วนครั้งหน้าจะพาไปไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ

ยาวใหญ่นี่ขายได้เป็นล้านเลยเหรอ?
ตัวสิบเจ็ดนิ้วบ้านไหนมีคะ

มีประมาณนี้นี่ไม่ใช่ตุ๊กแกแล้ว

โอ๊ยตัวเงินตัวทองตัวหน่อย
เอออย่าไปผิดตัวนะไม่ได้นะเออเอา
เอายังไงก็ติดตามกับน้องจูด้งในสบัดทั่วไทยอาทิตย์หน้านะคะ
มาดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนน
ปาดกันไปปาดกันมาเป็นเรื่องครับ

นะครับ ให้ชนกู อ้าวแล้วเขาหนีเหรอ เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น เยี่ยมสวยดี

กูให้ขวาแล้วมึงดูมึงวิ่งขวา
ข้างไหนมันชนข้างไหน

ชนด้านไหน ผมวิ่งเลย เขาเมา
วะพี่ โอ้โห

คือเรื่องของเรื่องน่ะไม่ทันแล้ว

มีพลเมืองดีผ่านมาเจอพอดี

ในช่วงที่ชายเสื้อลายนั้นกำลังสาว

ล้มลุกคลุกคลานมาช่วงท้ายแล้วไง
ผู้ชายฝ่ายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยได้แต่ปัดป้อง
ไม่รู้ว่าลักษณะเหมือนสู้ไม่ไหวแล้ว

ในช่วงสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนก่อน ค่ะ

ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงสุวินทวง

ตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

ไปถึงเหตุการณ์เห็นหยดเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
ไปสอบถามทั้งสองฝ่ายนะว่า

ขับรถปาดหน้ากันไปมา

โดยฝ่ายที่ถูกต่อยจนหน้าปูดเนี่ยนะคะ
ชื่อคุณธีรพลเสงเจริญอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกนายนัทพลวัดเล็กอายุสามสิบห้าปี
ปาดหน้าก่อนก็เลยแซงกลับ
เขาว่าอย่างนั้น จากนั้น ก็ปาดกันไปอ้าวแล้วทีนี้ยัง ไงต่อ

ขับรถปาดกันเฉียวกันแบบนี้

เสียหลักชนขอบปูนข้างทาง

มาเห็นเอาอีกทีก็รถเกิดความเสียหายแล้ว

ตัวเขาเองอะขับแซงรถของนายธีรพลขึ้นไปคู่กรณีของเขาก็แซงกลับมาแล้วก็เบรกไง
นี่ไง มาเบรกก่อนเขาบอกงั้นนะตัวเขาเองก็โมโหก็เลยแซงกลับไปอีกครั้ง
แล้วเปิดกระจกตะโกนให้นายธิรพลจอดรถแน่จริงจอดรถลงมา
ลักษณะแบบนี้อีกฝ่ายเขาก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายต้องลงแล้วล่ะ
เพราะรถมันสะกิดกันมันเฉียวกันมันเกิดอุบัติเหตุแล้วไง
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุลงมาก็อย่างที่เห็นอะ นี่แหละค่ะโมโหกันทั้งคู่
ภายหลังตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวก็มาตรวจสอบรถทั้งสองคันนะคะ
ปรากฏว่านายนัทพลได้เอาของบางสิ่งบางอย่างไปซ่อนไว้

นี่เลยซ่อนไว้ที่ไหนที่ฐานกระถางต้นไม้หน้าบ้านตรงจุดเกิดเหตุ
คุณตำรวจไปตรวจสอบเป็นกระสุนปืนห้านัดนะคะแล้วก็ปืนขนาดจุดสามแปดซุกซ่อนอยู่

แต่ว่าหลังจากนั้นนายนัทพลขับรถหนีไปอย่างไวเลยค่ะ
เอาเหรอความคืบหน้าล่าสุดเช้านี้นะครับ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็ไปดูจุดที่พบปืนของนายนัทพลด้วย
ขณะที่ตัวคุณพ่อคุณแม่ของนายธีรพลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดนต่อยจนตาปูดนั่นน่ะ
ก็ให้ปากคำกับตำรวจ โดยนางอมรผู้เป็นแม่บอกว่า

ร้องขอความช่วยเหลือว่าถูกปืนข่มขู่แล้วก็โดนซ้อม
ตัวเธอก็สอบถามลูกชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคู่กรณี
แต่สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่ขับปาดกันไปปาดกันมา
ค่ะส่วนตอนนี้นายธีรพลผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
ยังพูดไม่ค่อยดียังพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เนื่องจากปากฉีกฟันหักและใบหน้าบวมปูด
ก็เลยอยากจะให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
อืม หนูโดนหนูโดนซ้อมมันเอาปืนจ่อหัวหนูอยู่เนี่ยหมอบอกว่าฟันฟันต้องทำเยอะเลยฟันฟันหักแต่ว่ารากฟันยังอยู่ค่ะสองซี่ แล้วก็ยัง
ไม่ได้เช็คกระดูกเล็กกระดูกน้อยตรงนี้ว่ามีร้าวมีแตกหรือเปล่าเนื้อข้างในค่ะ มันฉีก ก็ต้องหาหมอแบบหมอเหมือนหมอศัลยกรรมมาเย็บ
อ้าวตอนนี้นะครับตำรวจระบุว่า
รู้แล้วว่าคนที่ขับรถหนีไปน่ะ อยู่ตรงไหน
หลังจากนี้ทำการเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำให้แล้วเสร็จอีกครั้งเพื่อทำการ
ขออนุมัติออกหมายจับเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระทง
ที่แยกกันออกมากับเรื่องของการขับรถนะ

ถ้านับข้อหาเราอาจจะได้เยอะก็ได้

เพื่อเตือนหรือเป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะ

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเธอขับรถอยู่ดี
เธอบอกว่าเจอผู้ชายคนนึงคุ้นหน้ามากเลย
กระโดดมาขวางทางเธอหวังจะชิงทรัพย
แต่สุดท้ายคนบ้านเดียวกันนี่นะ

ค่อยเล่าแล้วกันใครเป็นใครนะ
ไปดูฝ่ายผู้ชายเสื้อสีฟ้าก่อน

กำลังจะเข้าไปทำร้ายนาย
ในผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว
ชื่อว่านายธวัฒน์ขุนเต่าอายุสามสิบปี

เรียกได้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุที่ออกมา
ทำให้ผู้หญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนนะคะ
ในหมู่บ้านชุมชนดอนรุนตำบลครูหาสวรรค์
อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะคุณชนะ

คุยกับนางสิริวัลภูลมุสิกอายุสามสิบสามปี

ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้าน
เพื่อไปจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ

เลี้ยวออกจากซอยตรงบ้านนี่แหละ

อยู่ผู้ก่อเหตุวิ่งพุ่งออกมาจากข้างทาง
พร้อมกระโดดดักหน้ารถมอเตอร์ไซค์

เอ้า คนบ้านเดียวกันคนในพื้นที่

กระทั่งก็ช่วยกันขับรถออกตามหา

โอ้โหพอเจอคนเป็นสามีนะ

พุ่งเข้าไปคุมตัวแล้วกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วเนี่ย

วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาตึ้งมาลักเลยตึ้งก็ตำบันเนียตำอยู่บันเนียคือหน้ารถบันนี้เลยนี่มันตึ้งบอกว่าตั้งเดียวถ้าเห็นว่าเป็นเป็นคือได้จำหน้าได้ว่าเป็นแฟนของปีก็ มันก็เลยวิ่งเลยวิ่งออก
คือวีดลั่นบานเลยบอกตักเดียวมีคนเปิดตู้ออกมาเลย เออวีดลั่นบานเลย

แล้วสุดท้ายนายคนนี้ค่ะคุณผู้ชม

ก็นั่งรอให้การกับตำรวจ

มีรอยแตกหน่อยนะนิดหนึ่งนะคะ

อ้าว ปฏิเสธบอกผมไม่ได้ทำทีผมมัน

ไม่ได้ทำผมไม่ได้ไปปล้นอะไรทั้งนั้น
อะแม้ผู้ก่อเหตุจะอ้างว่าไม่ได้ทำนะ
แต่เจ้าทุกข์เนี่ยเขายืนยันว่าคนนี้แหละ
คนนี้พยายามที่จะชิงทรัพย์เขา
ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์
แล้วก็จะต้องตรวจปัสสาวะดูอีกทีว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า

บำบัดต่อไปแล้วอาจจะโดนอีกข้อหาด้วย

คุณผู้ชมครับที่จังหวัดประจวบคิริขันช่วงกลางดึก
คนร้ายบุกมาหวังจะจี้ชิงทรัพย์ครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพนะครับ
อยู่ในเขตอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน
จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ปั๊ม

แล้วไปตรงพนักตรงที่เขานั่งอยู่ของพนักงานสาวคนนั้นน่ะ

แล้วชักปืนออกมาคู่ครับ
แต่พนักงานคนนั้นก็วิ่งหนีไป
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะพนักงานวิ่งหนีไป

ก็เลยรีบกลับมาที่รถแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่แฟนหนุ่มของผู้หญิงที่เป็นพนักงาน
ที่เขาวิ่งหนีไปเห็นเข้าพอดีไง

เลยเข้าไปช่วยนะฮะโอ้โหแล้วยังไงต่อล่ะ
ยกน้ำที่เป็นแพ็คเนี่ยทุ่มใส่เลย
แต่ยังไงซะคนร้ายก็หนีทันอยู่ดี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพทัพสแก่ไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ
และได้พูดคุยสอบสวนนางสาว
สุภาษินีสังทองอายุยี่สิบเก้าปีเขาเป็นเสมียนปั๊มน้ำมันนะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับนายชโยธิศรีทองคำอายุยี่สิบแปดปี

นายชโยธิศฝ่ายชายนี่นะเล่าว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในรถ
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มา

ตื่นขึ้นมา ดูซิมีอะไรเกิดขึ้นใครขับรถมา ครับ
จากนั้นก็เห็นคนร้ายนี่แหละกำลังจี้แฟนตัวเอง

แต่จังหวะนั้นคนร้ายเห็นพอดีก็เลยวิ่งกลับมาที่รถ
ตัวเขาก็เลยพยายามปกป้องใช่ไหม

แล้วก็เอาปืนเก็บกำลังจะกลับไปที่รถ

แต่คนร้ายขับรถมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ
แล้วจากนั้นนะตัวของคุณชโยธิศก็ขับรถกระบะตามคนร้ายไป
ปรากฏว่า รถของคนร้ายเนี่ยไปพลิกคว่ำนะคะเนี่ย ยังไง

ซึ่งจุดที่พลิกคว่ำอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมัน
ประมาณสี่กิโลเมตรในพื้นที่อำเภอบางสะพาน
อะเจ้าตัวก็แจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหม

คนร้ายก็คือนายสมเกียจก่อแก้ว

จับได้พร้อมกับปืนครับ
จำนวนหนึ่งกระบอกก็คาดว่าจะเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่นะฮะจึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบางสะพานก่อน
ไปรักษาตัวก่อนเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มถูกไหม

แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหากับคนร้ายต่อไปนะครับ
ก็คาดว่าเป็นคนร้ายที่เคยก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์
ที่ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอบางสะพาน
เมื่อกลางดึกของวันจันทร์ต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา

เขาว่าอย่างนั้นนะตำรวจเป็นคนบอกเองนะ

สุดท้ายจับได้สักทีก็ถือว่าดีแล้วล่ะ

ถอนหายใจหน่อยมีแต่เรื่องวุ่นวายในสังคม

แต่ว่าคนทำมาหากินก็ยังมีคนที่เขาตั้งใจ
อย่างพิมพ์ริพายขายทุกอย่าง

โอ้ศึกแดงเดือดที่จะจัดขึ้นในประเทศไทย

แล้วที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ปึกเงินนะคะ

บัตรเข้าชมฟุตบอลแถมพ่วงด้วยบัตรซ้อมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังด้วย
แล้วมาเป็นปึกแบบนี้เกิดคำถามสิคะว่า
เอาบัตรมาจากไหน ซื้อได้เหรอบัตรเยอะขนาดนี้เขามีจำกัดไม่ใช่เหรอ
ครับ แจ็คสันหวังอยู่ไหน

ไป

เป็นสามประตูต่อสองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหอะไร
ริเวอร์มาริเวอร์มาริเวอร์ก็เข้า

มากกว่าห้าสิบล้าน

ซึ่งความเป็นจริงแล้วขายได้ถึงสามหมื่น
ขายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้ย โอ้ย
พิมจะนำเลขที่ออเดอร์ของเพื่อนที่ซื้อ มาจับฉลากไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังหนึ่งมื้อจ้ะ
ทานข้าว กูไม่ได้แกงนะ
ไม่ใช่ทานกันแบบว่า ไม่ได้
ไม่ได้ทานกันแบบว่านั่งข้าวแล้วก็มองรูปนะไม่ใช่นะ
กินข้าวดินเนอร์กับคุณแจ็คสันหวัง
มีกูมีเพื่อนแล้วก็มีแจ็คสันนั่งกินข้าว

อ้าวก็ดราม่าสิงานนี้ ค่ะยิ่งใหญ่จริงจัดใหญ่จริงจะขายอะไรทั้งทีแม่มันตื่นตาตื่นใจ มันเป็นสไตล์เขานะผมว่านะ
แม่ค้าสาวสวยปากแซ่บคนนี้พิมรี่พายได้ไลฟ์สดนะคะในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
เชิญเอาบัตรชมฟุตบอลศึกแดงเดือดสองหมื่นใบ ทุ่มเงินซื้อกว่า สี่ร้อย ล้านบาท เธอว่างั้น
แล้วก็ประกาศขายลดราคาแบบโอ้โหกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์ไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะใครที่ซื้อบัตรของเธอนะ
เธอบอกยังจะได้บัตรเข้าชมการฝึกซ้อมของทั้งสองทีมด้วยรวมถึงการซ้อมคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวัง
เธอบอกไม่แค่นั้นอีก ยังมีสิทธิ์ลุ้นไปนั่งกินข้าวกับนักเตะซุปตาทั้งสองทีมพร้อมกับศิลปินตัวเป็นยังไง
อันนั้นคือสิ่งที่เธอบอกในไลฟ์สดของเธอนะ ราคาล่ะราคาบัตรเป็นยังไง อย่างนั้นเลย
ราคาบัตรเนี่ยจริงมันสองหมื่นใช่ไหม แต่พิมรี่พายขายในราคาแค่ หมื่นห้า ใช่
ลดไปตั้งห้าพันอะ ซื้อบัตรราคา สองหมื่น บาท มีจำนวน หนึ่งหมื่น ใบ
ส่วนบัตรราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พิมรี่ พิมรี่พายขายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ลดไปสี่พัน เฮ้ยซึ่งบัตรราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมีจำนวนหนึ่งหมื่นใบ
ว่าอย่างนั้นเลยถือว่ามีหลายใบ เลยนะ เธอมีเยอะก็รวมแล้วสองหมื่นใบอะ
อะทุกบัตรครับเขาบอกว่ามีชื่อพิมพ์รีพายเนี่ยเป็นผู้ซื้อมาด้วยนะ
แล้วนอกจากนี้พิมพ์ริพายยังบอกในไลฟ์อีกว่าลูกค้าคนไหนที่ซื้อบัตรกับเธอ
เธอจะจับสลากเพื่อหาผู้โชคดีไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังและนักเตะแมนยูและลิเวอร์พูล

เธอบอกแบบนั้นแล้วเธอก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวดราม่าดราม่าไปเลย

โดยเฉพาะทวิตเตอร์ร้อนระอุสุดค่ะ
แห่ติดแฮชแท็กพิมพ์ริพายขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะ
ส่วนอันดับสองก็โพเทคแจ็คสันหวัง
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งประเด็นกันมากมายสรุปมา

ข้อหนึ่งคือซื้อบัตรจำนวนเยอะได้ยังไง

ใช่ก็คือหนึ่งคนสี่ใบนะคะ
แล้วก็ข้อสองคือถ้าสังเกตที่บัตรจะมีข้อความว่าบัตรฟรีห้ามจำหน่าย

ประเด็นนี้พิมพ์ริพายชี้แจงว่าบัตรที่เห็นเป็นบัตรในวันซ้อม

อีกข้อหนึ่งที่คนสงสัยกันมากก็คือการที่จะพาศิลปินชื่อดังและนักเตะมาทานข้าวได้ด้วยเนี่ย

งานนี้เขาบอกว่าเผือกร้อนไปอยู่ที่ผู้จัดนั่นแหละ

ผู้จัดแมทแดงเดือดในเมืองไทยคุณวินิต เลิศรัตนชัยผู้บริหารบริษัท

ประเด็นแรกบัตรในส่วนที่พิมพ์ริพายนำไปขาย
ให้ทีมนำไปขายให้กับแฟนบอลจากต่างประเทศ

จากโคต้าสองทีมไปขายเนี่ยบัตรส่วนนี้เหลือก็เลยตีกลับมาที่บริษัท
จังหวะเดียวกันกับที่พิมพ์ริพายติดต่อมาขอซื้อบัตร
ขายให้ในราคาปกติไม่ได้มีส่วนลดพิเศษแต่อย่างใด
ซึ่งพิมพ์ริพายก็ไปขายในกิจกรรมของเขาเอง
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการไปทานข้าวด้วยทางผู้จัดก็บอกไม่ได้มีนะ
ได้มีการให้ไปทานข้าวอะไรกับแฟนคลับใด
นี่ก็ไปติดตามอ่านต่อกันนะ

เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยความน่ารักของจิงโจ้เต้นเพลง

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Just like that.
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบ

บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง